รถห้องเย็นของนายจ้างหายครับเขาก็ให้ตำรวจ
ช่วยตามหาไปเจอกันบนถนนนะครับ
รู้จะขับรถไปหาเพื่อน ยืนยันว่าไม่ได้ขโมยเอาไป ตำรวจ

ในคลิปเขาตามมาตลอดเลย
ตามมาตามมาบอกพี่กัดอยู่ตลอดว่าอยู่ตรงไหน

ตำรวจก็ สกัดจับรถเอาไว้ได้

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อได้จริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสองของวันที่สองมกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพคลองหลวงนะครับสกัดจับรถตู้ทึบ

มีนายอาวุธอายุสามสิบหกปีเป็นคนขับ

เนี่ยขโมยรถตู้ผมไปนะฮะรถกระบะตู้ทึบผมไป
หลังจากนั้นก็ส่งตัวนะครับนายอาวุธเนี่ยไปที่
สพรัฐนาธิเบสนนทบุรีเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธก่อน
โดยให้การบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะมาทำงานบริษัทนี้

ตั้งแต่ทำงานวันแรกบริษัทก็ให้ขับรถตู้ตู้ทึบเนี่ย
มาใช้งานแล้วก็เวลามีงาน
นายก็จะโทรบอกว่าให้ขับไปที่ไหน
วันเกิดเหตุเจ้าของบริษัทนะครับ
ให้เขานั่งแท็กซี่ไปเอารถอีกคันนึง
พนักงานอีกคนนึงที่โดนให้ออกจากงานไปแล้ว

เขาก็เลยโทรไปแจ้งกับเจ้านายบอกว่า
เขาไม่ยอมคืนรถให้นะเจ้านาย
ขณะเดียวกันเขาก็เลยเอ่ยปาก
เบิกเงินจากเจ้านายซะเลยเพราะไม่มีเงินติดตัว

แต่ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงแฟนเจ้านายเนี่ยบอกว่า
ถ้าทำไม่ได้ก็ไล่ออกไปเลย
เขากลับมาถึงห้องนั่งรออยู่พักใหญ่

ก็เลยตัดสินใจขับรถของบริษัทนี่แหละ
จะไปกินข้าวกับเพื่อนที่คลองหลวงปฐุมธานี
ทำไมโอนตังค์ให้ประมาณนั้นจะบอกว่า

ยืนยันว่าไม่ได้ขโมยรถนะคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวก็คงต้องไปคุยกับตำรวจให้เข้าใจนะคะเรื่องนี้นะคะ